คุณผู้ชมฮะที่ขอนแก่นเนี่ยชาวบ้านเขาแจ้งความแล้วก็ร้องเรียนหน่วยงานเป็นประจำนะครับ
บอกว่ามีคนเมายาอยู่ในพื้นที่อยู่ในชุมชน
นี่ฮะสามเราเมายาทุกวัน
ชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจตำรวจต้องไปควบคุมตัวนะฮะ
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งคนแก่วัยเจ็ดสิบกว่าก็ยังเมายา
และผู้ชายอีกคนเมายาแล้วก็แอบอยู่ในบ้าน
คุณผู้ชมไปดูตอนตำรวจเข้าไปควบคุมนะครับ
รักษาเราไม่ได้จับหรอก เอาเปิดห้องแล้วเปิดห้องเร็ว แม่แม่มันแม่มันไม่เหนียว นี่ฮะสามเราเมายา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นชาวบ้านเขาร้องเรียนว่าโอ้โห
สามคนนี้เมายาตลอดนะฮะ
โดยคนที่ตำรวจจับกลุ่มล่าสุดเป็นคนที่สาม

ผู้หญิงคนนี้ตำรวจจับกลุ่มคนแรกเลย
ก็คือนางสาวส่องดาวอายุสามสิบหกปี
เพราะชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะฮะ
บอกว่าพื้นที่หมู่เจ็ดหมู่สิบสาม

เพราะว่าสามเราเมายาอารวาสคลุ้มคลั่ง
สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านในระแวกนี้นะครับ
จึงทำประชาคมหมู่บ้านคุณ
แล้วก็เจอคนแรกที่จับกลุ่มควบคุมตัวได้
ก็คือนางสาวส่องดาวอายุสามสิบหกปี

ซุกซ่อนในกระเป๋าสะพายแล้วก็พบ ยาเสพติดด้วย
เพราะว่าเขาเสพยาด้วยเธอเสพยาด้วย

คนที่สองเนี่ยคุณเป็นคุณตาแล้ว
ใช่ไงอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วอะเสพยาแล้วก็
คุณตาสมหวัง
ก็เสพยาเสพติดนะฮะก็ถูกควบคุมตัวมาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็นางสาวส่องดาวคนที่ถูกจับเป็นคนแรก
ก็เปิดเผยบอกว่ามีพี่ชายพักอยู่บ้านหลังถัดไป

มีพฤติกรรมดุร้ายนะฮะมักทำลายข้าวของเสียหายเป็นประจำ
ตำรวจก็เลยต้องตามจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ในบ้าน
ก็คือนายอดีศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
สรุปแล้วในการเอ็กซาเรย์ค้นหาผู้ใช้ผู้เสพยาเสพติด

ก็ได้สามรายนำไปบันทึกข้อมูล

เข้าสู่กระบวนการกฎหมาย
และที่สำคัญคือนำตัวไปบำบัดรักษาตามขั้นตอนต่อไป

แล้วเขาอยากให้เอ็กซาเรย์หมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านสีขาว